วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของไทยนะครับ
ซึ่งปีนี้อายุครบ ห้าสิบสอง ปี จะแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ
วันเกิดจริงทุกปี ทุกคนก็คงตั้งหน้าตั้งตารอวันเกิดเพื่อที่จะได้ฉลองได้มีความสุข
แต่ดิฉันรู้สึกว่าวันเกิดปีนี้สิ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอก็คือว่า รอโชคชะตา
รอสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเพราะหลายคนบอกว่าหลังเดือนเกิดทุกคนจะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้น
ฉันก็หวังว่า หลังวันเกิดปีนี้ จะมีแต่สิ่งที่ดี เข้ามาบ้าง
แล้วก็ ก็ขอว่า ดิฉัน จะมีโอกาส ได้มาทำบุญเช่นนี้ แบบนี้ ในปีหน้าอีกค่ะ
ร่ำให้พร้อมคราบน้ำตาบนใบหน้าที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปลดปล่อยออกมา
ระหว่างทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุ ห้าสิบ ปีที่ภูเขาทอง

บุญวันคล้ายวันเกิดที่ประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนหลบหนีออกนอกประเทศในคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพัน
ครบรอบ ห้าสิบสอง ปีวันคล้ายวันเกิดยิ่งลักษณ์ชินวัตรปีนี้
ความอบอุ่นจึงมาพร้อมกับรอยยิ้ม
วันเกิดแต่ละปีเป็นการบอกว่าเราแก่ลงหนึ่งปี

วันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรมากนอกจากขอความสุขในชีวิต
และความหวังที่จะให้คนไทยทุกคนมีความสุขด้วยเช่นกัน
ไม่เพียงเท่านั้นปีนี้ถือเป็นอีกปีที่เหล่าบรรดาคนสนิท
แก่นำทั้งของพักเพื่อไทยและสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
ตบเท้าตีตัวบินไกลไปร่วมฉลองถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ยิ่งเป็นการตอกย้ำในสายสัมพันธ์ของชินวัฒน์กับกลุ่มการเมืองในพักว่า
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม
ตลอดสองปีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
แต่ถือเป็นบุคคลที่แก่นนำและนักการเมือง
พักเพื่อไทยยังคงให้ความเคารพนับถือ
โดยเฉพาะช่วงการเมืองเข้มข้น มีการแตกแขนงไปตั้งพรรคไทยรักษาชาติ
ซึ่งหลายคนล้วนเป็นสายตรงและ
มีความใกล้ชิดกับนางสาวยิ่งลักษณ์แทบทั้งสิ้น
แต่ท้ายที่สุดบ้านหลังใหม่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
หลังสารรัฐธรรมนูลตัดสินยุบพัก

ล้วนแล้วแต่เป็นทายาทชินวัฒน์ยกชุด
ทำให้หมดสิทธิ์เล่นการเมืองนานถึงสิบปี
ทำให้งานครบรอบวันเกิด ห้าสิบสอง ปีของยิ่งลักษณ์ปีนี้
จึงได้เห็นภาพเครือข่ายสายตรงเปิดหน้า
ร่วมงานฉลองกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่จำเป็นต้องกระมิดกระเมียดหรือปกปิด
ส่งสัญญาณให้เห็นว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี
สายสัมพันธ์ที่พวกเขามีต่อกันยิ่งแน่นแฟนมากขึ้น
แน่นแฟนพร้อมกับการหวนคืนรังเก่าพักเพื่อไทย
เริ่มจากการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพักไปพร้อมกับการรีแบน
ดึงเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารให้มากที่สุด
งานนี้จึงเป็นการวัดกำลังอีกครั้งระหว่างสายสัมพันธ์เก่ากับความอยู่รอดของพัก
ที่ยังคงสลัดคราบพักการเมืองภายใต้ตระกูลชินวัฒน์ไม่มีวันสำเร็จ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน